มาดูกันต่อนะคะ นี่ก็สวยเหมือนกันคุณผู้ชม เรียกว่าสวยพันหน้า นั่นก็คือยายป๋อมแปมของเราเองคุณผู้ชมนะคะ ไม่ใช่แค่ความหล่อที่เหมือนคนอื่นนะคะความสวยก็มี ข่าวนี้คุณผู้ชมเตรียม อ๋อ เออ ค่ะอ้าว มีเหรอ?
เอิกอาหัวเราะนะคะกรามค้างได้เลยค่ะเพราะว่าเราเจอนะยาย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
เพจดังเอารูปยายป๋อมแปมมาเปรียบเทียบกับดาราดังมากมาย คุณผู้ชมดูหน้าจอเตรียมรอดูได้เลยค่ะ เรียกว่าเป็น multiverse ยาย ป๋อมแปม ค่ะ อ๋อ ชาคริต แย้มนามคุณผู้ ชมดูด้านล่างแม่สิ ตางมาดามมด เยอะมากอะ แบงค์แคลช โต้งทูพีเป้วงไม้หนึ่ง จักรวาลแม่สิตา อ่ามายังไงก่อน
ไม่จบเท่านั้นคุณผู้ชมแม้กระทั่งยายาอุรัสยา
ยาย่าเหมือนยังไงเหมือนยันใบไม้เออนะคะไม่จบค่ะ
ยาย่าไปแล้วรีฮันน่ามานี่
รักโอบามากินมะพร้าวก็เหมือน อันนี้เหมือน เหมือนเหมือน

โผล่ไปทุกที่บนโลกใบนี้คุณผู้ชม ปิดท้ายด้วยเรื่องตลกดังค่ะ ก๊อปปี้มาเลย
ที่ยายป๋อมแปมชื่นชอบค่ะหลายคนว่าโอ้โหเห็นยายเป็นคนตลกแบบนี้
ชอบใครชอบพ่อดมติดตามมาตลอดพ่อดมชวนชื่นเนี่ยแหละค่ะ
และชาวคณะค่ะยายป๋อมแปมเนี่ยรักทุกคนเลยค่ะ
จนถึงกระทั่งล้นลูกอย่างคุณแจ๊ดชวนชื่นค่ะ
เคยร่วมงานแล้วบอกเลยว่าสุดยอดมากว้าวซ่าสุด

คุณจอยพี่นุ้ยใช่ไหม แต่ เดี๋ยว คุณชื่นแล้วก็คุณแจ๊ส
เราเพิ่งจะสัมภาษณ์พี่แจ๊สไป ซึ่งประทับใจมากเลย
เขาแค่รู้สึกว่าทุกอย่างมันคือความฝัน เวลาเขาฝันอะไรมันต้องทำให้สำเร็จ
ก็พื้นเพเราหน้าตาเราตลกด้วยแหละเพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นสวย
มันนี่ว่าก็ไม่รอดอะ พี่แปมเป็นคนที่หน้าเหมือนแบบคล้ายคนเยอะมาก
เหมือนมาก กล้องซูมมาเลยแจ๊กกะลีนไงแจ๊กกะลีนไงเออ นั่นก็คือ
ลองดูอะแจ๊กกะลินกับปอมแปมเหมือนกันไหม เหมือนอยู่แต่ว่าต้องไปย้อม
จริงๆแจ๊กกะลีนเหมือนใครรู้ไหมคะคุณผู้ชมมาดามมด เพราะคนบางทีจำสับกันนะคะ แต่เอาว่าความสามารถ